เบื้องต้นหลังจากที่เมื่อวานนี้มันมีการเปิดเผยคลิปใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็เลยมีการออกมาให้ความเห็นว่าเอ้าแบบนี้เนี่ย
มันคือทำเอกสารเท็จนี่มันคือแจ้งเท็จต่อกรกตนี่นะ
ทนายรัชพลศิริสาครทนายความเลยไปแจ้งความเลยค่ะวันนี้
ไปแจ้งความกับสารวัตรสอบสวนสนทุ่งสองห้องนะคะ
แจ้งใครบ้างสองคนคนที่หนึ่งคือประธานคิมค่ะ
นายคิมสิริทวีชัย ประธานคิมของ อินทัชโฮดิ้ง
ไปแจ้งสองข้อหาคือแจ้งความเท็จกับปลอมแปลงเอกสาร
จากกรณีที่บันทึกการประชุมเนี่ย

ถ้าพบว่าผิดจริงก็อยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
และเอาตัวคนทำผิดมาลงโทษให้ได้

แต่ยังไม่มีใครมาดำเนินการแจ้งความ

เลยขอเป็นตัวแทนมาแจ้งความกล่าวโทษค่ะ

ไม่ปกติอยู่สามประการด้วยกัน

ก็คือรายงานการประชุมกับคลิป

เพจจำได้ไหมคะจริงตอนแรกสุดที่ประเด็น

เคยมีการออกมาระบุเหมือนกันว่าคลิปนี้มีการลบไฟล์ทิ้ง
และสามนายคิมประธานคิมเนี่ย
มีการออกหนังสือให้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้

แต่ประเด็นคือเอ๊ะเขาเป็นคนตอบ

จริงคือแค่ออกมาชี้แจงก็น่าจะจบหรือเปล่า
ทำไมต้องสั่งการออกมาเป็นหนังสือให้มีการชี้แจง
เขาเลยมองว่าอันนี้มันคือสามประเด็นที่มันดูผิดปกติ

ทนายรัชพลบอกว่าอะถึงแม้นายเรืองไกรจะบอกว่า
ไม่ได้เป็นคนยื่นเอกสารการประชุมให้กรกต.
แต่เอาจริงก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขายื่นหรือไม่ยื่น
เพราะเอกสารมันอยู่ที่กรกตไปแล้ว
ซึ่งส่วนนี้ตำรวจจะเป็นคนไปเช็คได้
และหน้าที่ตำรวจตอนนี้ก็เลยก็คือต้องสืบสวนตรวจสอบดูแหละ
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่านายเรืองไกรยื่นเอกสารนี้ให้กรกตจริง
และพิสูจน์ได้ว่าเป็นการยื่นเอกสารเท็จ
ตำรวจก็ต้องดูแล้วว่ามันเข้าข่ายการกระทำผิดตรงไหนข้อไหนอย่างไรบ้าง
ถามว่ากลัวถูกฟ้องกลับไหมบอกไม่กลัว
ประธานคิมหรือนายเรืองไกรจะฟ้องกลับก็ไม่กลัว
เพราะเขาถือว่าเขาใช้สิทธิ์พลเมืองที่พบเห็นสิ่งผิดปกติ
และอยากให้มีการตรวจสอบค่ะ
คุณพิธานะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะผมว่า คนที่ทำความผิดก็สมควรที่จะต้องรับโทษนะครับ
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาดำเนินการนะครับ
หรือว่าพักที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรที่จะไปติดคุกให้หมดนะครับผม
ถ้ามันเกี่ยวข้องถ้าไม่เกี่ยวข้องก็แล้วไปนะครับ
คือถ้าผมไม่มาวันนี้นะตำรวจอยู่นิ่งไม่ทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้าผมมาปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องถึงตำรวจแล้ว
ตำรวจขยับได้แล้วนะครับตำรวจสามารถที่จะเรียกเอกสารจาก
กรกตมาก็ได้นะครับเพราะว่ามีคนมาแจ้งมีคนมา
มาร้องเรียนนะครับตำรวจสามารถที่จะดำเนินการได้
แต่ถ้าผมไม่มาเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย
อะนี่ค่ะ ฝั่งนายเรืองไกรเองก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้จริงๆ
พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่มีคนบอกว่าเอาอย่างนี้
หรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณเรืองไกรลิกิ
วัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็อดีตสว.
นะคะ วันนี้ยื่นหลักฐานค่ะ ยื่นเพิ่มอีกค่ะ ยื่นเรื่องอะไร
ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมประกอบการพิจารณากรณีที่กกตเนี่ยตั้งคณะกรรมการไต่สวนเอาผิดนายพิธา
ฐานรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
เนื่องจากเขาถือหุ้นสื่อ อันนี้ถ้าจำได้คือตอนแรกไปร้องแค่ว่าถือหุ้นสื่อก็เลยน่าจะขาดคุณสมบัติในการสมัครสส
กรกตตีตกไปประเด็นนี้เพราะว่ามันผ่านการสมัครมาจนถึงขั้นเลือกตั้งจบไปแล้วแต่เห็นว่ามันมีความปรากฏ
กกตก็เลยจะรับเป็นเจ้าภาพเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณพิธาน่าจะเข้ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่มันเป็นความผิดทางอาญาด้วย ที่ว่ารู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แต่ยังมาสมัครเนี่ย คุณรีคุณเรืองไกรก็เลยโอเคประเด็นแรกปัดตกไปแล้วไม่เป็นไรยื่นเรื่องใหม่บอกว่าไหนๆกกตบอกจะเป็นอืม
ผมมีเอกสารเพิ่มเติมมาให้ในเรื่องนี้
พิธาไปยังนายพาสินลิ้มเจริญรัฐที่เป็นน้องชาย ยี่สิบห้า พฤษภาคม
หลักฐานที่ สาม ก็คือสำเนาหมายเหตุประกอบงบการเงินของบริษัท ไอ ที วี สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกสิบหก
คุณเรืองไกรบอกว่ายังไงบ้างลองฟังเสียงเขาก่อนดีกว่า
หน้าตาเหมือนพ่อมดหมอผีไหม

นอนนะทำในห้องนอนด้วยครับ
ตรงไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ถูกร้องก็มาส่งให้
แต่ผมจะไม่ชี้นำสังคมก่อนกระบวนการ
กระบวนการทางสังคมเนี่ยชี้นำกันชอบใครข้างไหนข้างนั้น
ตรวจสอบมีกระบวนการยุติธรรมของศาลไปคอยตัดสินไว้เพื่ออะไร เนี่ยค่ะคือคุณเรืองไกรบอกว่าเขา เขาไม่เขาไม่กลัว
ของคุณพิธาผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธาด้วย
เพราะเขาก็มีการชี้แจงตอนนั้นสื่อถามว่าเอ๊ะตกลงคุณโอนหุ้น
หุ้นที่ว่าเป็นมรดกจากคุณพ่อเนี่ยให้ทายาทคนอื่นเมื่อไหร่นะ
เขาบอกว่าคุณทิมจำวันที่ที่แน่นอนไม่ได้
คุณเรืองไกรบอกว่าก็พอดีผมไปเห็นว่ามันมีหลักฐานอะ
โอนหุ้นเอกสารยี่สิบห้าพฤษภาคม
ผมก็เลยเอาหลักฐานอันนี้ไปยื่นให้กรกต.
แล้วก็มีเรื่องหมายเหตุประกอบงบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด มีนาคม
และระบุว่าจะรับรู้รายได้ไตรมาสสองซึ่งธุรกิจสื่อตรงนี้เป็นงานบริการ
ต้องมีการส่งมอบก่อนถึงจะรับรู้รายได้
ก็เลยมีการระบุว่าจะรับรู้รายได้ในไตรมาส สอง
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปยื่นเพิ่มเติมให้กรกตช่วยตรวจสอบหน่อย

ส่วนประเด็นเรื่องถกเถียงกันว่ารายงานการประชุมกับคลิปมันไม่ตรงกันไม่อะไรเนี่ย
คุณเรืองไกรบอกว่าเอาจริงนะสำหรับผมอะ
พูดกันไปเถอะมันไม่มีผลเพราะ
ไม่ว่าจะตรงหรือไม่ตรง

มันไม่ได้ทำให้กฎหมายข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูลเปลี่ยนแปลงไป
เพราะยังไงกฎหมายก็กำหนดว่าผู้จะลงสมัครสอสอต้องไม่ถือหุ้นสื่อ
และเขาก็คือคุณเรืองไกรมีหลักฐานเป็นใบบอจ.
ที่ปรากฏชื่อนายพิธาถือหุ้น
และพบว่ามีการเปลี่ยนที่อยู่ถึงสามครั้ง
ในฐานะที่นายพิธาเป็นผู้มีชื่อถือหุ้น
จะบอกว่าไม่ทราบรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นที่เขาส่งให้ทุกครั้ง

หรือจะแก้ว่าถือในนามใคร

มายื่นให้กรกตตรวจสอบเพิ่มเติม

ใช่ค่ะส่งเพิ่มไปแล้วนะคะ

และยืนยันว่าถ้ากกตประกาศรับรองให้นายพิธาเป็นสสแล้ว
วันรุ่งขึ้นผมก็จะมายื่นกรกตดำเนินคดีอีก

เขาเป็นคนอุตสาหะมานะมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม